อีกหนึ่งกีฬาที่ตามรุ้นตามเชียร์กันก็คือเทนนิสในเอเชียนเกมครั้งนี้
ก็มีเรื่องให้ได้พูดถึงนะครับหลังจากที่ประกาศรายชื่อนักกีฬาออกมา
บางคนก็บอกว่าแหมบางคนเด็กไป เอาเด็กไปเล่นจะไหวเหรอ

มันก็แรงไปนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเป็นเรื่องของอนาคตนะครับ
โดยทีมเทนนิสไทยครับชุดเข้าร่วมเอเชียนเกม
นำทีมมาโดยลักษกาคำขำเจ้าของเหรียญทองเนี่ยหนึ่งเหรียญ
และเหรียญเงินหนึ่งเหรียญครั้งที่แล้วจำได้ไหม
หนึ่งเหรียญทองก็จากหญิงคู่
ส่วนอีกหนึ่งเหรียญที่เป็นหนึ่งเหรียญเงินเนี่ยได้จาก หญิงเดี่ยวนะครับ

วันนี้ก็ลงฝึกซ้อมนะครับแล้วก็ทุกคนก็ฟิตซ้อมมาเต็มที่
ที่ศูนย์กีฬาพัฒนาเทนนิสแห่งชาติเมืองทองธานี
เตรียมที่จะเดินทางไปแข่งขันที่อินโดนีเซียในช่วง สิบแปด สิงหาคมถึง สอง กันยายนนี้นะครับ
ครับคุณกิจสมบัติเอื้อมงคลนายกสมาคมกีฬาเทนนิสลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทย
ก็บอกว่าคาดหวังไว้หนึ่งเหรียญนะครับจากหญิงเดี่ยว
นายกลอนเทนนิสสมาคมก็ให้เหตุผลว่าน้องๆที่ติดไปนะครับในฐานะตัวสำรองเท่านั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสครับ
ก็คิดแบบนั้นเหมือนกันฮะเหรียญทองก็ก็ยังไม่อยากคาดหวังมาก
ก็ที่ผมพูดว่าลักษิกาเอง น่าจะมีโอกาส ก็หวังว่าลักษิกาเองถ้าช่วงเวลานี้ ไม่เกินอีกสักยี่สิบวันเนี่ย
ถ้าร่างกายฟิตสมบูรณ์นะครับ ผมคิดว่าน่าน่าจะน่าจะมีความหวังในรอบ ผมคิดว่ารอบสี่ในรอบสี่น่าจะเป็นไปได้
เกณฑ์เกณฑ์ว่าวันนี้จริงแล้วหลักหลักใหญ่ของผมเนี่ยก็คือว่าตัวหลักสำคัญต้องต้องต้องครบก่อนนะครับ
แต่บังเอิญโชคดีว่าทางทางโอลิมปิกให้มีตัวสำรองขึ้นสองคน
มันก็เลยทำให้คณะกรรมการที่ที่ผม แต่งตั้งไปนะครับซึ่งดูแลเรื่องเรื่องการการคัดเลือก
หรือการ เอานักกีฬาคนใดคนหนึ่งมาอยู่ในทีมเนี่ย ผมผมเสนอไปแล้วว่าถ้า ถ้านักกีฬาในสี่คนแรกสำคัญที่สุดนะครับ
ส่วนอีกสองคนที่เป็นตัวสำรองเนี่ย เราทางทางคณะกรรมการจะสรรหาหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ
เพื่อเพื่อเพื่อที่ให้เขาไปหาประสบการณ์ เพราะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในสองคนหลังเนี่ยผมใครก็ตามที่ติดไปเนี่ย
ก็มีโอกาสที่จะเล่นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเพราะว่านักกีฬาเราทั้งสี่คนเนี่ยผมว่ามันพร้อมทุกอย่างนะครับ
มันมันก็เลยทำให้เราว่าอาจจะมีชื่อที่อาจ ทางผู้สื่อข่าวหรือนักกีฬาบางคนไม่พอใจนะครับ
แต่ก็เป็นเป็นการตัดสินใจของของพวกเรานะครับของคณะกรรมการ

มีประเภทเดียวสองเหรียญคู่สองเหรียญแล้วก็คู่ผสมอีกหนึ่งเหรียญนะครับ
รายชื่อของนักกีฬาไปดูกันหน่อยนะครับ
ก็มีทางด้านวิทยาตรงเจริญชัยกุลนะครับ
แล้วก็มีสนชัดสัญชัยรัติวัฒน์คู่หูคู่แฝดนี้

นอกนี้ก็มีพลภูมิโควาพิทักเทศนัทธนลกัจปานันกษิดิตสำเร็จนะครับ
ส่วนประเภทหญิงก็มีลักษิกาคำขำนำทีมเพียงทานผลิพืช นิชาเลิศพิทักษ์สินชัย ทศพรนาคหล่อนะครับ
แล้วก็มีมณัชยาสว่างแก้วสิบหกปีแล้วก็พันพินโควาพิทักเทศอายุสิบห้าปีคนนี้นะครับ
ส่วนร้อยตำรวจเอกวรพลทองคำชูนะครับซึ่งเป็นอดีตนักเทนนิสทีมชาติและรับตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการทีม
ก็บอกว่าชุดนี้แม้ว่าจะเป็นเด็กแต่ก็ได้รับการยอมรับนะครับจากนักเทนนิสในรุ่นเดียวกัน
เป้าหมายสำคัญคือเตรียมทีมระยะยาวนะครับสำหรับซีเกม สองพันสิบเก้า เฟดคัพ สองพันสิบเก้า

ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่คนไทยตั้งความหวังเอาไว้สำหรับการแข่งขันกีฬาเทนนิสนะครับ